คุณผู้ชมคะคนร้ายรายนี้โอ้โหล้วงคองูเห่าจริงนะคะ
บุกเข้าไปที่บ้านหลังนึงคือปีนบ้านเข้าไป
ไปจับผู้หญิงที่อยู่ในบ้านนะคะอายุสิบเจ็ดนะคะ
เอาเสื้อมัดมือมัดเท้าเขาแล้วก็ลื้อค้นข้าวของในบ้าน
ขโมยโทรศัพท์มือถือไปแล้วก็ปีนหนีออกไปนอกบ้าน
แล้วก็จะไปงัดบ้านข้างด้วยนะคะแต่ว่าเข้าไม่ได้
แล้วประเด็นคือบ้านหลังนี้ค่ะเจ้าของบ้านคือรองสารวัตร
สพคลองด่านจังหวัดสมุทรปราการ
เด็กผู้หญิงวัยสิบเจ็ดที่ถูกมัดมือมัดเท้าคือลูกสาวรองสารวัตรนะคะ
เมื่อคืนนี้เองค่ะตำรวจสพบังปูจังหวัดสมุทรปราการเนี่ย
รับแจ้งเหตุก็เลยไปตรวจสอบนะคะเป็นบ้านสองชั้นรั้วรอบขอบชิด
ด้านหลังติดทะเลบางปูอยู่ซอยแรกของหมู่บ้านเลยค่ะ
เป็นบ้านของร้อยตำรวจเอกวิโรธกรยาศรีรองสารวัตรปราบรามสภ.คลองด่าน
ตอนที่ตำรวจสพบางปูไปถึงเนี่ยนะคะก็เจอภรรยากับลูกสาววัยสิบเจ็ดทั้งคู่
โอ้โหอยู่ในอาการตกใจมากหน้าต่างห้องนอนของลูกชายที่อยู่ติดกับห้องลูกสาว
มีรอยถูกงัดจนตัวล็อกอะค่ะมันหักแล้วก็หน้าต่างเปิดอ้าอยู่
คนร้ายรื้อค้นข้าวของในห้องกระจัดกระจายเลยนะคะลูกสาวเล่าให้ฟังว่าประมาณสักทุ่มครึ่ง
กินข้าวเสร็จเธอก็ขึ้นไปทำการบ้านที่ห้องนอนอยู่บนชั้นสองแม่กับน้องชายนั่งดูทีวีอยู่ด้านล่าง
เธอก็ทำกันบ้านอยู่ได้ยินเสียงคนรื้อค้นของอยู่ในห้องน้องชายที่อยู่ติดกัน
เธอก็ไม่ได้เอกใจอะไรคิดว่าแม่สักพักหนึ่งคนร้ายมาพยายามเปิดประตูห้องเธอคือบิดลูกบิดอะค่ะ
เธอก็คิดว่าแม่ก็เลยเปิดประตูให้อ้าวไม่ใช่แม่ค่ะเป็นคนร้ายค่ะ
ผู้ชายคนนี้ใส่เสื้อยืดคอกลมแขนสั้นสีดำใส่กางเกงสามส่วนสีดำใส่แมสสีดำนะคะ
ผลักประตูสวนเข้าไปเลยเธอก็ผลักโดนผลักอะนะคะ
ล้มลงไปนั่งกับพื้นคนร้ายเอามีดจี้คอด้วยนะคะ
คนร้ายเอาเสื้อกันหนาวของเธอเองเนี่ยที่อยู่ในห้องอะค่ะ
มามัดมือเธอมัดไพ่หลังเอาไว้มัดขาเธอด้วย
เธอก็พยายามตะโกนร้องขอความช่วยเหลือเพราะว่าแม่อยู่ข้างล่าง
ทีนี้ค่ะคนร้ายก็เลยตกใจคว้าโทรศัพท์มือถือ
คว้าของเท่าที่คว้าได้แล้วหนีไปทางห้องนอนนี่แหละ
เข้าไปห้องน้องชายแล้วก็กระโดดออกไปทางหน้าต่าง

ส่วนคุณแม่นะคะที่นั่งอยู่ด้านล่างนะคะ
ช่วงจังหวะที่เกิดเหตุก็คือภรรยาของเจ้าของบ้านนะคะ
นางชุติมาบอกว่าตกใจมากกับเหตุการณ์นี้
อยู่บ้านหลังนี้มาห้าปีไม่เคยเกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้
คนร้ายมันคงไม่รู้หรอกว่าเจ้าของบ้านเป็นใครอะไรยังไง
ก็คงแบบเดาสุ่มมั่วปีนเข้ามาแล้วก็เนี่ยขโมยของอะค่ะ
เราคิดว่าหมู่บ้านนี้คือปลอดภัยที่อยู่มาไม่มีปัญหา

คือคนร้ายก็คงไม่รู้หรอกว่าบ้านใครเป็นบ้าน

คือแล้วเมื่อก่อนข้างหลังคันดินมันไม่มี
ทางเทศบาลเขามาดันคันดินขึ้นเนี่ย
มันก็เลยเหมือนเป็นทางที่ทำให้ปีนได้ง่าย
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็เลยขออนุญาตไปดูที่หลังบ้านนะคะ

ก็คาดว่าเป็นจุดที่คนร้ายใช้เดินทางมาก่อเหตุนะคะ
เป็นพื้นที่สวนปลูกผักของเทศบาลบางปูแบบนี้
แล้วก็มีกำแพงแล้วก็เป็นหมู่บ้านเลยไงคะนี่ค่ะ
มันมีคันดินตรงริมกำแพงที่มันสร้างขึ้นไปตรงนั้น
คือมันก็ปีนไปตรงเนี้ยกลางวันเนี่ยมีเจ้าหน้าที่เฝ้า

คนร้ายก็คงจะฉวยโอกาสช่วงหลังหกโมงเย็นไปก่อเหตุนะคะ
คือกำแพงอยู่แบบนี้เลยค่ะแล้วก็เป็นเนินดินขึ้นไปด้วยนะคะ ครับ
คนร้ายก็น่าจะปีนได้แบบสะดวกอะ
นี่ตำรวจบอกว่าคนร้ายอยู่แถวนั้นแหละ

คนร้ายน่าจะมืออาชีพพอสมควร
เพราะว่าจากคำให้การของลูกสาวเจ้าของบ้านนะคะ
บอกว่าคนร้ายเนี่ยนะคะใส่ถุงมือด้วยนะ
ใส่ถุงมือป้องกันไม่ให้เจ้าหน้าที่แกะรอยดูลายนิ้วมืออะไรแบบนี้ค่ะ
แต่ตำรวจบอกว่าได้ตัวคนร้ายแน่ล้วงคองูเห่าขนาดนี้
คือก็ต้องจับให้ได้ฮะไม่งั้นก็ไปทำบ้านอื่นอีก